คุณผู้ชมค่ะปกติเนี่ยเราจะได้ดูคลิปแกล้งกันบ่อยสำหรับบ้านพี่ก้องห้วยไร่นะ
แกล้งเมียบ้างเมียแกล้งกลับกันบ้างแต่มาคราวนี้ขอเสิร์ฟความหวานแบบจุกกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
รอบนี้นะคะภรรยานักร้องหมอลำคนสวยน้องเบลคณิตถาค่ะ
โพสต์ข้อความแบบว่าซึ้งเวอร์เลยนะคะวันครบรอบที่เขาจดทะเบียนสมรสกันพี่แจ๊คนี่
กันยายนวันนี้ย้อนไปสี่ปีที่แล้วจ้า
กล้องห้วยไร่กับน้องเบลคณิตถาภรรยาคนสวยคนนี้นะคะ
ชุดสีดำนะคะชุดสีหวานนั่นคือแจ๊กกะรีนนะคะ
สี่ปีที่แล้วยังสวยเลยคือคู่นี้เขาตัดสินใจใช้ชีวิตร่วมกัน
แล้วคุณผู้ชมมาดูข้อความกันหน่อยที่น้องเบลโพสต์เอาไว้ซึ้งนะ
บอกว่าฮักเดอร์ฮักนี่ก็แปลว่ารักนะคุณผู้ชม
คู่เนี่ยยิ่งนานวันก็อาจจะมีปัญหาอะไรกันนะฮะ
ส่วนหนูเนี่ยยิ่งนานวันยิ่งรักพ่อ
แม้บางทีเราจะมีทะเลาะกันบ้างแต่สุดท้ายเราไม่เคยปล่อยมือกันสักครั้ง
แม้ว่าใครจะพยายามเข้ามาในครอบครัวของเรา
เพื่อสร้างเกาะให้หนูและลูกเสมอขอบคุณในความรัก
บอกว่าพ่อนี้นะสร้างเกราะให้หนูแล้วก็ให้ลูกเสมอนั่นเองนะคะ
และก็การซัพพอร์ตชีวิตของหนูและลูกและครอบครัวใหญ่ของเรา
หนูรักพ่อมากพ่อรู้ดีอยู่แล้ว
กระดาษใบนี้มันไม่ใช่กระดาษธรรมดา
แต่มันคือโฉนดหัวใจ

โฉนดหัวใจใช้คำได้สละสลวยสมแล้วที่เป็นนักร้องคุณผู้ชม
หวานมีแล้วเดี๋ยวจะเลี่ยนนะคะไม่ต้องเลี่ยนค่ะ

น้องเบลบอกว่าดีใจนะที่ได้นอนข้าง
พ่อกอดหนูเนี่ยจับมือนอนกันทุกคืนเลย

แล้วเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยพ่อนอนเนี่ย
กวนตาดเออแปลซิภาษาอีสานว่า
ก้นตากตากแปลว่ากรนดังเหรอ

บอกว่าเดี๋ยวตื่นขึ้นมาคงได้เห็นข้อความนี้นะ
ไอ้เต้าขอให้เป็นคนดีของเมียและลูกนะ
ไอ้เต้าดื้อของแม่จ๋าอย่างนี้นะคะและไอ้เต้าดื้อของแม่จ๋านี่นะคะก็เข้ามาคอมเมนต์ว่างี้คุณผู้ชม
สั้นแต่หวานมากบอกว่ารักครับแม่
แฟนคลับเข้ามาแซวกันยกใหญ่บอกว่าคู่นี้แหมโมเมนต์หวานเนี่ยเอาจริงเขาก็น่ารักกันมากนะ
แล้วก็อวยพรให้คู่นี้เขามีชีวิตคู่มีความสุขที่ดีตลอดไปจับมือกันไปแบบนี้ตลอดนะจ๊ะ
แล้วใครบอกว่าเอ๊ะเขาสวีทหวานกันขนาดนี้เอ๊ะวันนี้นัดกันฮันนิมงฮันนิมูลที่ไหนหรือเปล่า
ไปช่วยน้ำท่วมอยู่คุณผู้ชมค่ะไปที่ชัยภูมิค่ะนะฮะ
ก็เห็นบอกว่าจะไปช่วยส่งข้าวส่งน้ำพี่น้องที่ยังติดอยู่ในบ้านเนาะ
ก็เข้าไปในทุกพื้นที่เลยเห็นบอกไปกับเจสสกีใช่ไหมพี่แจ๊
ใช่ที่วันก่อนเขาโพสต์บอกว่าขอเช่าเจสสกีได้แล้วคุณผู้ชม

น้ำจิตน้ำใจของทั้งคู่เนาะ อืมนะคะเรียกว่าสุดยอดจริงๆนะ